ก็รวมถึงผู้กำกับคนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ามีคนไปถามว่าพี่พศอานนท์จะเอาพระมหาภัยวันเนี่ยมาเล่นภาพยนตร์หรือเปล่า
มีคนถามเยอะเลยค่ะเราก็เลยไปหาคำตอบมาให้
คุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊คเนี่ยทำดีมากคือพี่พศเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกาะเสม็ด
อยู่ที่ระยองใช่ไหม คลายล็อกไงเธอ
อก็วีดีโอคอลโทรมาหากันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยแบบมาพูดให้ฟังว่าเออเนี่ยนะมีข่าวเนี่ยว่าพี่พศเนี่ยเตรียมจีบพระนักเทศชื่อดังนะ
พระมหาภัยวันมาเล่นหนังหอแต๋วแตกแหกโควิดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็เลยวีดีโอคอลหาขออัปเดตสักหน่อยแล้วกัน
พี่พศเนี่ยเลยถือโอกาสโชว์วิวทะเลด้านหลังเลยจ้า

ซึ่งท่านเนี่ยก็ตบปากรับคำนะว่าโควิดซาได้เจอกันแน่
ส่วนสองนักแสดงนำค่ะแม่หญิงลีแล้วก็แม่สีตางนะที่ไปทำศัลยกรรม
ตอนนี้สวยเด้งเช้งไปเลย
พี่พศบอกเออฉันก็กลัวไม่คอนทินิวเหมือนกัน
ในหนังหอแต๋วแตกภาคใหม่หรือเปล่า
เราไปฟังคำตอบปั๊วจากริมทะเลกันค่ะ
เลยอะ ไม่เหมือนได้ไหม
ไปฟังพระเทศกันบ้างเพราะดีไม่ดีบางทีอาจจะมีอะไรดีมากกว่า
ดูกระเทยทำหน้ากัน
ฉันทำหน้าเหรอทุกคนรู้เหรอว่าฉันทำหน้า
ขอเถียงแทนแม่สิตางนิดนึงได้ไหม
เขาสวยขึ้นนะพี่โพศไปว่าเขาไม่ได้นะ

เป็นว่าเราดูอย่างมีความสุขนะคุณผู้ชมอย่าไปเครียด
เพราะสาการเหตุบ้านการเมืองโควงโควิดมันเครียดพอแล้ว
บันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะยิ้มแป้นได้แน่นอนค่ะ